แต่งที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นต้องพูดถึงกันสามวันแปดวัน
คือมีสีสันมากมายเหลือเกินหนึ่งในนั้นคือพี่โน๊ตอุดมค่ะ
คนนี้นี่มีความสำคัญในงานมากเลยนะเพราะอะไร เพราะอะไร

ทีมงานสวนสนุกคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็รับหน้าที่เป็นเจ้าบ่าวเป็นเท่าแก่ให้เจ้าบ่าวด้วย
ไม่ใช่อะไรวันก่อนเห็นเขานี่คุณไปงานแต่ง

อะคุณไปลดให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ใช่ใช่

เจ้าบ่าวเจ้าสาวลดน้ำสังกลับมาให้พี่โน๊ต

เออตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไปคุณผู้ชม

ว่าทำไมพี่โน๊ตอุดมเนี่ยถึงไปลดเออทำไมบ่าวสาวถึงไปลดน้ำให้พี่โน้ต

อวยเขาหรอกเขาคือคู่ที่เหมาะสมกันทุกประการ
เราเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งของเขาเลย
ตัวพี่โน๊ตเองเนี่ยสมควรเป็นฝ่ายได้รับ คำอวยพรจากเขาทั้งคู่มากกว่า
แบบนี้ตอนแรกคิดว่าตลกแต่กลายเป็นซึ้ง ไม่ตลก
เป็นจริงจังเป็นคนจริงจัง
เห็นคุณก้อยเนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยไม่รู้พี่โน๊ตเหยียบขาอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
น่าจะเสียดาย

น่ารักเป็นเรื่องแบบบรรยากาศแบบซึ้ง
ดีอันนี้ก็ถูกเปิดเผยโดยคุณเบลนะ
หนึ่งในทีมงานก้าวนั่นแหละนะคะที่บอกเหตุผลว่าทำไมพี่โน๊ตเนี่ย
ถึงให้คู่บ่าวสาวเนี่ยเขาลดน้ำสังให้แบบนี้
แต่ว่าก็เป็นโมเมนต์น่ารักของคู่นี้เนาะ
อยากเห็นพี่โน๊ตอุดมกับปามี่คุยกันอีกรอบเหมือนกันนะ